สวัสดีครับ จากไทยรัฐทีวีคร
ครับลองเล่าความเป็นมาก่อนที่จะป่วยนะฮะ
ก่อนที่จะป่วยก่อนหน้านั้นก็เป็นดารานักแสดงรับเล่นหนังเล่นละครพิธีกร เดินแบบถ่ายแบบอยู่ในวงการบันเทิงครับ
จนเมื่อสองปีที่แล้ว ก็ผันตัวมาเปิด โรงเรียนสอนการแสดงครับผม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอออิ่มแล้วมั้งสำหรับวงการบันเทิง
พอดีแม่ป่วยด้วย ก็เลย ป่วยเบาหวานความดันเกาต์ก็เลยหาที่สักที่หนึ่งมาลงที่เชียงใหม่
ก็มาอยู่ที่นี่ได้สองปีและปีแรกก็ขายของตามตลาดนัดที่ กาดมารินนะครับหรือเชียงใหม่คอมเพล็กซ์หน้ามช นะครับผม
ขายได้ปีหนึ่งทีนี้อาการไม่ค่อยดีเริ่มปวดท้องหนัก จนมาคำคำเจอ มี ตุ่มขึ้นบวม
มะกรูด ก็เลยไปหาหมอ ปวดท้องหนักมาก หมอตรวจก็พบว่าเป็นวัณโรคทับตับทับต่อมน้ำเหลืองอีกทีนึงครับ ตอนนี้ก็รักษาตัวไม่ได้ สี่ห้า เดือนแล้ว ก็กินยาต้านอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้ดีขึ้น ค่าตับ ค่าไต ค่าต่อมน้ำเหลืองดีขึ้น ก็ต้องกินยาต่อเนื่องสักประมาณปีหนึ่งปีครึ่งอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็คือเช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย ค่ากิน ค่ายาแม่ ค่ายาผม ค่ายาต้าน
ค่าน้ำค่าไฟ ค่าส่วนกลาง ก็ตกหมื่นสอง

แล้วก็คุยกับน้องเอมมี่ ก็เลยน้องเอมมี่ก็เลยช่วย เอมมี่แม็กซิมอะครับ
ก็เลยช่วยบอกพี่ๆนักข่าวให้ วอนขอให้ช่วยชีวิตทีด้วย
ก็ขอบพระคุณมากที่ไทยรัฐทีวีนะครับช่วย กระจายข่าวในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็สื่อต่างๆพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนทุกท่านที่ช่วยเหลือเข้ามา
ทำให้มีคนหลั่งไหลสายธารน้ำใจของคนไทยนี่สุดยอดจริงๆ
บริจาคเข้ามาบ้าง สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย ตามกำลังศรัทธาท่านเพราะท่านก็มีภาระหน้าที่นะครับ
ปกติแล้ว กำลังใจหมดแล้ว
เคยคิดอยากจะฆ่าตัวตาย

ก็หายไปหมด ทิ้งเราไป
ไม่ส่งเสียไม่เลี้ยงดูแม่
ก็ผมก็เลย ต้อง สู้

เพื่อให้ตัวเองดีขึ้นมาในวันหนึ่ง
เพื่อที่จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด
ตราบลมหายใจสุดท้ายของผม